ไทยรัฐจอบประเด็นได้ไปตรวจสอบยุทธศาสตร์
แล้วก็โครงสร้างใหม่ของขบวนการแบ่งแยกดินแดน
ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ภายใต้แก่นำใหม่ของนายดุลเลาะแวมานอกันไปแล้ว

เราจะไปตรวจสอบการรับมือของฝ่ายความมั่นคงของไทยบ้างว่า
มีแนวคิดแล้วก็มีวิธีการรับมือกับเรื่องเหล่านี้อย่างไร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอารยาโภจาครับ
ทหารทรหดถูกนำมาประจำจุดต่าง
เพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนวัตถุประกอบระเบิด
และป้องกันการหลบหนีของกลุ่มขบวนการ
ข้ามฝั่งมาในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย
นี่คืออีกหนึ่งการแก้เกมในพื้นที่
หลังเจ้าหน้าที่รู้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้
พยายามลักลอบมาตามด่านท่าข้ามต่างๆเพื่อก่อเหตุ
ขณะเดียวกันพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
แต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก
ขณะเดียวกันเพื่อยุติการก่อร่างสร้างตัวของนักปฏิวัติรุ่นใหม่
ด้วยการต่อต้านแนวคิดสุดโต่งในเชิงเป้าหมาย
ด้วยการเข้าถึงหมู่บ้าน โรงเรียน และที่เรียกว่ากำปงตักวา
พร้อมจัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน
ที่มาจากแนวคิดของผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบัน
แต่อาจจะยังไม่ชัดเจนมากนัก
เพราะชุดชปกรนี้มีเป้าหมายหลัก
ในการเข้าตามหาเครือข่ายกลุ่มขบวนการ
แต่ก็ยังไม่เข้าถึงการต่อต้านแนวคิดมากเท่าไหร่
การที่รัฐบาลนั้นจัดตั้งคณะผู้แทนพิเศษขึ้นมา
มีเป้าประสงค์คือการรับมือและแก้ยุทธศาสตร์
ของกลุ่มขบวนการที่พยายามทำทุกอย่าง
โดยกำหนดกลุ่มงานต่างออกมาเพื่อรับมือ
และพัฒนาพื้นที่แต่อาจไม่ตรงจุดมากนัก

ในการที่จะผลักดันหรือตัดสินอย่างใดอย่างหนึ่ง
รวมถึงตัดสินเรื่องงบประมาณการดำเนินการต่างๆ
แม้แต่หนึ่งในคณะผู้แทนพิเศษหลายคนยังยอมรับว่า
หลายอย่างที่โครงการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้าเข้าไปแก้ไขปัญหา
คือการตอบโต้การดำเนินการของฝ่ายตรงกันข้าม
และหลายเรื่องก็ต้องทำอย่างเงียบเชียบ
ไม่สามารถที่จะออกเป็นข่าวหรือประชาสัมพันธ์ให้ทราบได้
เช่นนั้นก็จะกลายเป็นจุดอ่อนทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้ประโยชน์
ขณะที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลหรือคอปตส่วนหน้าระบุว่า

คือส่วนหนึ่งของเครื่องมือในการเร่งแก้ปัญหา
และผลักดันทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
อะไรต่างๆที่เห็นว่าควรแนะนำเราก็จะแนะนำให้ดำเนินการไปนะครับ
ติดขัดอย่างไรเราก็พยายามจะคลี่คลาย ปัญหาต่างๆ
ให้สามารถที่จะแก้ไขได้ในระดับพื้นที่ได้โดยเร็ว
แต่อะไรก็ตามซึ่งเห็นว่าน่าจะต้อง นำขึ้นมา
เพื่อที่จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ
ในระดับที่ที่จะต้องขึ้นมาถึงรัฐบาล
เราก็จะรีบรวบรวมข้อมูลต่างนะครับ
แล้วก็พร้อมกับข้อคิดเห็นในการแก้ไข
เนี่ยนำเสนอกลับมาที่อย่างท่านประธานคปต.
แล้วก็เข้าไปสู่ท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะได้แก้ไข สิ่งต่างๆนะครับ
อาจไม่ให้ความสำคัญกับกลุ่มขบวนการมากนัก
มุ่งเน้นไปที่เชิงปัจจัยแวดล้อมเสียมากกว่า
ก้าวสู่จุดหมายในการประกาศอิสรภาพในปี สองพันห้า
ตามแผนที่วางกรอบเอาไว้ในการเจรจาต่อรองสันติภาพนั่นเอง
และนั่นคือเป้าหมายของการแบ่งแยกดินแดนของพวกเขาจะสำเร็จ
อริยโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน